กองพันรบพิเศษที่สองกรมรบพิเศษที่หนึ่ง

ชุดปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนขุนศึก ห้าสอง
นามศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกรมรบพิเศษที่หนึ่ง
ค่ายวชิราลงกรพลร่มป่าหวายจังหวัดลบบุรี

ตำบลกกโกอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีออกปฏิบัติการเดินเท้าลงพื้นที่พบปะให้กำลังใจประชาชน
ในพื้นที่ชุมชนรอบค่าย มอบผ้าห่มกันหนาวคุณภาพดี พร้อมข้าวสารบรรจุถุง
ละห้ากิโลกรัมไปมอบให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการ
และกลุ่มเปราะบางในพื้นที่หมู่หกตำบลกกโกร่วมกว่าสิบหลังคาเรือน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศหนาวเย็น
ตลอดจนเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างชุมชนและหน่วยงานทหาร
และแสดงออกถึงความห่วงใยของกองทัพบกที่มีต่อประชาชน
โดยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ชาวบ้านรู้สึกทราบซึ้งใจที่เจ้าหน้าที่ทหาร
ให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส